ท่านผู้ชมครับเรื่องการซื้อขายบริการทางเพศนี่ผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ ยิ่งเด็กและเยาวชนนี่ห้ามเด็ดขาดรู้ว่าผิดกฎหมายยังมีคนทำ
ค่ะนะยังมีทั้งคนซื้อและคนขายนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดตำรวจสพเมืองนนทบุรีจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งได้
หลักฐานนี่ฮะการแชทนะติดต่อกับแม่เล้านะฮะ
ที่นำเด็กมาขายบริการทางเพศเป็นเด็กนะฮะอายุแค่สิบสี่กับสิบหกนะครับ
เด็กผู้หญิงผู้ชายคนนี้ชื่อนายอาทิตย์อายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เขาเป็นช่างเคาะพ่นสีรถยนต์นะตกเป็นผู้ต้องหากระทำชำราวเด็ก
อายุสิบสี่และสิบหกปีนะครับสอบปากคำเรียบร้อย
หลักถงหลักฐานเรียบร้อยวันนี้พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
มีอยู่สองจุดนะครับจุดแรกเนี่ยเป็นหน้าห้างแห่งหนึ่ง
แถวแถวตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
จุดนี้เนี่ยนายอาทิตย์ขับรถยนต์มานะครับแล้วก็มารับเด็กสองคน
จ่ายเงินให้กับผู้หญิงที่เป็นแม่เล้า หนึ่งพันสองร้อย บาท
หลังจากติดต่อกันทางข้อความแมสเซจต่างนะฮะ
แล้วก็ขับรถพาเด็กเข้าโรงแรมม่านรูด ค่ะ
จุดที่สองที่พาผู้ต้องหาไปก็คือที่โรงแรมอยู่ในซอยเลี่ยงเมือง
นทบุรีสิบสาม พอไปถึงทั้งสามคนเนี่ยก็เข้าห้อง
แล้วก็พนักงานมาเรียกเก็บค่าห้องแบบชั่วคราว สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ครับ ในอาทิตย์กระทำชำราวเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ก่อน
เป็นคนแรกนะคะแล้วก็ให้เด็กผู้หญิงอายุสิบหกนั่งดู
โอ้โห หลังจากนั้นก็มากระทำกับเด็กอายุสิบหก
จนตำรวจบุกมาช่วยเด็กอะค่ะแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปโรงพัก
พอทำแผนเสร็จนะคะก็ผัดฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะ
อาทิตย์เนี่ยโดนสามข้อหานักเลยนะสำคัญมากก็คือเด็กผู้เสียหายค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยนะคะตำรวจก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
อายการสอบปากคำประสานพัฒนาสังคมจังหวัดนทบุรี
รับตัวเด็กไปดูแลนะคะ ต้องขยายผลเพิ่มแม่ เล้าค่ะ ครับใช่ฮะ
ตอนนี้รู้แล้วว่าแม่เล้าคือใครตำรวจกำลังรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะตำรวจบอกว่าหลักฐานมันชัดมาก
เชื่อว่าจับแม่เล้ามาดำเนินคดีได้ด้วยเร็วเร็วนี้อ่า
คนที่อกสั่นขวัญแขวนก็คนที่ติดต่อกับแม่เล้าคนนี้อะ อืม
ได้ตัวแม่เล้าคนนี้ทีเนี้ยใครติดต่อไว้บ้างเนี่ย
รู้หมดเลยค่ะ นะคะเรียบร้อย ครับ